โจรคนนี้สงสัยโดนบ่นมาว่าเป็นคนไม่เอาถ่าน

มาขโมยถ่านซะเลย เอา

แต่เอาถ่านอย่างนี้ไม่ดีมันผิดกฎหมาย

ผู้ก่อเหตุขับขี่รถจักรยายนมา
หน้าบริเวณตรงนี้หน้าร้านขายอาหารแก๊สและถ่านหุงต้ม
ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้าน

เดินตรงไปที่หน้าร้านอย่างว่องวัย

แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์หนีหายไปเลยครับ

ไปถามนางทิพย์สุดาชวานเจริญชัย
อายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นคุณยายเจ้าของร้าน

เจ็ดสิบสี่แล้วด้วยนะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้บอกตัวเธอน่ะ
นำกระสอบบรรจุถ่านประมาณสักยี่สิบกระสอบตั้งไว้หน้าร้าน
เตรียมขายให้กับลูกค้าจะได้ไม่ต้องขยับเยอะไง
ปรากฏว่าเนี่ยฮะกระสอบถ่านมันหายไป อืม
ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรคิดว่าอ๋อคงจะเป็นสามีเอาไปขายแล้วมั้ง
แต่ต่อมาในคืนวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาเวลาสักตีหนึ่ง
ขณะที่ตัวเองกำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้าน เห็นผู้ชายคนก่อเหตุ
มาจอดหน้าร้านก็มันมืดมองไม่เห็นอะเนาะ เห็นเลยแหละ
ว่าอุ้มกระสอบบรรจุฐานขึ้นรถจักรยานยนต์ขับหลบหนีไป ต่อหน้าต่อตา

หน้าคุณยายอายุเจ็ดสิบสี่คุณทำแบบนั้นเหรอฮะ
ซึ่งคุณยายก็วิ่งออกมาจากนอกบ้าน

ด้วยความที่ว่าเธอแก่แล้วเจ็ดสิบสี่จะไปตามทันอะไร

เนี่ยฮะล่าสุดเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับ
แต่ยังไม่พบบ่อแสของผู้ก่อเหตุ

เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะดำเนินการตามหาตัวผู้ก่อเหตุ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ค่ะว่าตามกฎหมายแล้วกันเพราะหลักฐาน ก็มีด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ ชมใช่ ใช่ฮะ